คุณผู้ชมครับประสบการณิกรไทยจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
ยังคงหลั่งไหลไปที่พระบรมมหาราชวังครับ
หลายคนมาพร้อมกับดอกไม้ที่เป็นมาลัยที่สวยงามครับ
ด้วยความตั้งใจที่จะมาร่วมถวายความอาลัยแด่ในหลวงราชการที่เก้า
สำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ติดตามบริการพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่ว
รายงานมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
บรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังจนถึงเวลานี้
ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามากันอย่างต่อเนื่องค่ะ
เพื่อที่จะได้มีโอกาสมาวางดอกไม้สด
แล้วก็พวงดอกไม้ต่อหน้าเบื้องพระบรมชายาลักษณ์
หลวงรัชกาลที่เก้าด้วยตนเองค่ะ
หลายคนบอกว่าที่เลือกมาวันนี้
เป็นเพราะว่าวันนี้มีความสำคัญ
และอยากอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านให้ได้มากที่สุดค่ะ
ประชาชนจำนวนมากยังคงเดินทางมา
เพื่อถวายดอกไม้สดและพวงมาลัยดอกดาวเรือง

พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างต่อเนื่อง
โดยตอนนี้ท้ายแถวประชาชนอยู่ที่วัดมหาธาตุประตูสองแล้วค่ะ
พวงมาลัยดอกไม้สดจากดอกพุตาลถูกเรียงร้อยมาอย่างประนีต
โดยฝีมือของนักสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลราชธรรม
บอกว่าตั้งใจใช้ดอกพุธที่ขึ้นอยู่ตามรั้วของเรือนจำ
เพื่อให้เป็นตัวแทนของผู้ต้องขัง
ที่ไม่มีโอกาสได้มาถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ที่พระองค์เสีย ก็ นั่งดูทีวีอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้มา
ก็อยากจะมาวันนั้นเหมือนกัน
แต่ว่า

เกี่ยวกับตอนที่ท่านประชวน
ก็รู้สึกเสียดายและใจหายมาก
บางทีก็ยอมรับไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมท่านไปแล้ว

เพราะว่ายังไงท่านก็มองเห็นพวกเราอยู่
แล้วก็เห็นพวกเราจะทำความดีตอบแทนพระองค์
แล้วก็คงจะไม่ลืมพระองค์ไป ตราบ ตราบชั่วชีวิตนะคะ
เช่นเดียวกับประชาชนคู่นี้ที่ตั้งใจนำพวงมาลัยดอกดาวเรือง
มายืนรอต่อแถวเพื่อเข้ากราบในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมกับบอกว่าความรู้สึกของวันนี้
ยังคงไม่ต่างจากเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมของปีที่ผ่านมา
ท่านสวรรคตเนี่ยก็เป็นวันที่ทุกคนก็ร้องไห้เสียใจกันเยอะมาก
นี่ครบหนึ่งปีในช่วงหนึ่งปีเนี่ยประชาชนมาที่นี่แน่นมาก
แน่นมากเพื่อมาแสดงความจงรักภักดีต่อท่าน
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่จะครบหนึ่งปีแล้วซึ่งเรารู้สึกเอ๊ะมันแป๊บเดียว
มันเหมือนท่านเพิ่งสวรรค์ไปค้นเมื่อเมื่อวานนี้เอง
รอประกาศอะประชาชนไม่อยากไม่อยากได้ยินว่าท่านสวรรคตไง
แต่ทุกคนกำลังจ่อหน้าทีวีประกาศขึ้นแล้วประกาศสำนักนายก
เราก็เลยนั่งรุ่นไปด้วยมันจะเป็นคำพูดยังไงเนาะอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนบ่ายนี้นะคะแม้อากาศจะร้อนอบอ้าวและมีฝนตกบ้าง
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนที่มารอถวายดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทุกคนตั้งใจมาในวันนี้เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ท่านค่ะ
ประชาชนที่ต้องการที่จะเดินทางมาที่นี่นะคะยังคงสามารถที่จะเดินทางมาได้ค่ะ
เนื่องจากว่าเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยจะมีจุดคัดกรองทั้งหมด สอง จุดด้วยกันค่ะ
ก็คือที่จุดคัดกรองท่าช้างและจุดคัดกรองที่กระทรวงกลาโหมค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ